ต่อด้วยกรณีที่ลักษณะคล้ายกัน
ก็คือเกี่ยวข้องกับผู้ชายที่ตามผู้หญิง
ตามเพื่อไปถ่ายภาพใต้กระโปรง

บางคนเอากระจกเหน็บรองเท้าไว้นะฮะ

ในขณะที่ผู้หญิงเขาก็เลือกของเพลินนะดูของใน
ร้านหนังสือนี่ระวังเลยนะคะ

และใส่กระโปรงเนี่ยนะเดินเพลินๆนะระวัง และนายคนนี้ก็เอาโทรศัพท์มือถือใส่ตะกร้าของตัวเองนะแล้วก็หย่อนไว้นี้ ถือต่ำๆหน่อย แล้วก็

เขาผิดสังเกตเขาก็เลยไปแจ้งที่ร้าน

และตอนนี้ตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวคนร้ายได้แล้วนะคะ

สุดเขตแสงจันสีอายุสามสิบเก้าปีอาชีพขายเสื้อผ้ามือสอง
ภูมิลำเนานี่เป็นชาวสะแก้วค่ะถูกจับพร้อมของกลางโทรศัพท์มือถือ
และโน้ตบุ๊ก โดยจับได้ที่หอพักอิงดอยเพลส
ถนนเชียงใหม่ฮอดนะคะซึ่งพันตำรวจเอกปิยพันธ์ภัทรสิงห์
พัทรพงศิงห์เป็นรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่
บอกว่าเหตุการณ์นี้ค่ะเห็นตะกร้าไหมคะ
ในตะก้ามีโทรศัพท์มือถือ
ซึ่งเปิดกล้องไว้เป็นคลิปนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสิบเจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา
ก็คือมีคนร้ายเป็นชายอายุประมาณสามสิบปี
เดินตามนักเรียนหญิงชั้นมสามคนหนึ่งค่ะ
ขณะที่เดินอยู่ในห้างสรรพสินค้ากับเพื่อน
โดยระหว่างที่น้องคนนี้เลือกดูหนังสือเห็นไหมคะ
ปรากฏว่าคนร้ายนี้นำโทรศัพท์วางในตะก้าแล้วก็เดินตามไปติดนะคะ
จากนั้นนักเรียนคนนี้ก็เลยเอกใจ
ขอตรวจสอบกล้องวงจรปิดก็เห็นคนร้ายก่อเหตุแบบนี้
คือน้องเขาบอกว่าเห็นผู้ชายคนนี้ตามมาหลายครั้งแล้วนะฮะ
มาร้านนี้ก็ตามมาไปร้านนู่นก็ตามมา

ตาม เออนะครับ ดูใกล้เลย
ด้านผู้ต้องหาพอถูกจับนะคะให้การรับสารภาพบอกว่า
ติดตามแอบถ่ายนักเรียนหญิงจริงแต่ว่าลบภาพทิ้งไปแล้วนะ
ตำรวจไม่สามารถดำเนินคดีอื่นได้ก็เลยได้เปรียบเทียบปรับในข้อหา
ก่อความเดือดร้อนรำคาญในที่สาธารณะเพราะว่าหลักฐานไม่มีแล้วไงคะ
เปรียบเทียบปรับสูงสุดก็คือเป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาท
พร้อมถ่ายภาพทำประวัติไว้อย่างละเอียดจากนั้นปล่อยตัวไปนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกปียพันธ์ได้ฝากแจ้งเตือนผู้ปกครอง
ให้ดูแลบุตรหลานให้ดีด้วยค่ะ
ถ้าเป็นยิ่งเป็นสุภาพสตรีด้วยต้องมีความระมัดระวังตั้งแต่
อยู่โรงเรียนแล้วก็ออกจากเรียนแล้วกลับมาถึงบ้านท่าน
ต้องดูเด็กอย่างต่อเนื่องตลอดเวลานะครับ
อย่าปล่อยอย่าปล่อยอย่าปล่อยไว้นะครับ แล้วก็เตือนเด็กๆด้วยครับ นะครับ
แต่คดีนี้ที่เด็ดสุดเพราะว่าผู้ต้องหาเขาก็มีแฟนของเขา

แฟนของเขานะคะมาด้วยในวันที่ถูกจับกลุ่มตัวได้
และพอผู้ต้องหารับสารภาพออกมา
แฟนสาวตบเข้าไปที่หน้าเลย
ป๊าบเลยนะฮะ ตบเข้าไปนะคะแล้วก็เป็นการแสดงความโกรธอะ
หลังจากที่รู้ความจริงและที่สำคัญเขารับสารภาพเองด้วยว่าทำ

เพราะไปถ่ายใต้กระโปรงเด็กผู้หญิงได้ยังไง
มันเป็นแบบพฤติกรรมที่ไม่เหมาะไม่ควรนะเธอมีแฟนอยู่แล้ว
อันนี้ผมก็ใส่อารมณ์ไปตามเขา